คุณผู้ชมคะถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อน
ไม่มีใครไม่รู้จักพี่ลูกศรธนา

ใช่เพราะว่ายังเป็นคนที่ยังคงสวย

เนี่ยคุณอายุอนามของพี่ลูกศรตอนนี้อันนี้คือภาพเก่า
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ลูกศรอายุห้าสิบแล้วนะคะ

คือจริงเนี่ยน้องหนูอาจจะไม่รู้ว่าชีเนี่ยคือนางเอกแถวหน้ารุ่นราวคราวเดียวกับพี่โอวรุษ
แล้วก็ยังเป็นเพื่อนซีกับพี่อุ๋ยมณีรัฐด้วยนะคะ
แม้ว่าวันนี้พี่ลูกศรจะวัยอยู่ที่ประมาณห้าสิบกรัฐแล้ว
แล้วก็มีลูกสี่คนคนโตนี่๒๑แล้วนะคุณ
แต่ความสวยความปังหุ่นเอวเนี่ยยังแซ่บอยู่เลยยี่สิบห้าเท่านั้น
เอวยี่สิบห้าน้ำหนักเท่าไหร่ สี่สิบสาม

ดิฉันจำไม่ได้แล้วว่าดิฉันน้ำหนักสี่สิบสามไปเมื่อไหร่

คือจะบอกว่าเจอตัวพี่เขาเนี่ยตัวเป็น
ก็เลยขอถามเคล็ดลับแล้วก็เมาส์มอยถึงบทบาทแม่ยุคใหม่
ที่ไล่ตามลูกทั้งสี่ให้เราได้ฟังกันหน่อยนะคะ
ที่สำคัญพี่ลูกศรแอบกระซิบนะคะว่า

คราวนี้กลายเป็นว่าเขาอยู่ไหนเราต้องตามไป
ลูกพี่สมมุติไปเที่ยวเราก็ต้องปล่อยเขาเที่ยว

แล้วเราก็ต้องไปหาที่ hang around แล้วตีหนึ่งกลับไปรับใหม่อย่างเงี้ย
เราก็แบบเฮ้ยหน้าฉันก็กลัวจะแก่เลยคือชีวิตเหนื่อยขึ้นเยอะมาก
ลูกโตไหนบอกว่าจะหายเหนื่อยไม่จริงเลย
วิธีที่ทำให้น้ำหนักเร็วและคุมได้ง่ายสุดคือการ work out คือพวก weight training
ยกหนักของหนักอะค่ะยกเข้าไปยกของหนักเนี่ยเป็นการลดน้ำหนักได้เร็วที่สุดนะคะ
อันที่สองคือกินคลีน พยายามทานอาหารที่แบบเป็นอาหารแนวคลีน
ส่วนงานวงการพี่จะกลับมาเล่นละครไหมคะฝากบอกแฟนๆ
ก็ถ้าลูกพี่แบบว่า หายเยอะกับพี่เนี่ยนะคะไม่ต้องตามไปนั่งเฝ้าลูกเที่ยงคืนตีหนึ่งเมื่อไหร่
พี่คุมลูกพี่ได้จับวางไหนอยู่ตรงนั้นพี่ก็คงกลับมาเล่นละครได้
นี่แหละค่ะคุณแม่ยุคใหม่คุณแม่ลูกสี่นะคุณ
แล้วเห็นว่าตอนนี้ลูกชายคนเล็กของพี่ลูกศรอายุสิบหกกำลังหล่อแบบเกาหลีเลย

เดี๋ยวรอดูลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นคนต่อไปกันเลยนะจ๊ะ

ลูกสาวเนี่ยสองคนนะคะคือ
ถ่ายรูปกับคุณแม่เนี่ยแยกไม่ออกคนไหนลูกคนไหนแม่เลย

กิน ยังไง ออกกำลังกาย แค่นั้นจบเลยกินดีออกกำลัง กายดี ถูก ต้องใช่